มาถึงเรื่องเด็กอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะ

โดนเพื่อนแกล้งคราวนี้นี่ดูสิคะ

เนื้อตัวช้ำเนี่ยแบบเป็นแนวแบบนี้

คุณแม่เขาก็โพสต์ยาวแล้วค่ะเขาบอกว่าโรงเรียนโทรมาแจ้งค่ะ
ว่าเด็กไม่ได้ตั้งใจหมายถึงเด็กคนทำนะ
โถพูดมาได้ไงฟันหักสี่ซี่ต้องถอนอีกสอง
ปากแตกช้ำในทั้งตัวนี่เหรอเด็กไม่ได้ตั้งใจ
ให้เรียกผู้ปกครองฝั่งนั้นมาคุยโรงเรียนก็ปฏิเสธไม่ให้คุย
โรงเรียนออกหน้าทุกอย่างว่าเรื่องเกิดในโรงเรียน

แล้วทำไมฉันไม่ได้คุยกับผู้ปกครองเด็กคนนั้น
นี่ลูกฉันเป็นคนเจ็บหรือเป็นคนทำฉันงงมาก
โรงเรียนบอกค่าใช้จ่ายใช้ประกันของโรงเรียน
ประกันอะไรไปหาหมอวันแรกที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็บอกว่าใช้ไม่ได้รายชื่อมันยังไม่เข้า
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ปกครองเขาก็เลยบอกเลย
บอกว่าถ้าเกิดจะไม่ให้ฉันคุยกับผู้ปกครองฝั่งนั้น
ฉันไม่ว่าเดี๋ยวเจอกันเป็นคดีอาญาแน่ทำร้ายร่างกาย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนแถวบางบอน

ในวันอยู่บำรุงสสเขตบางบอนพรรคเพื่อไทย
ก็พาคุณแม่ของน้อง
เป็นคุณแม่ของน้องที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ไปคุยไปทำความเข้าใจกัน
กับที่โรงเรียนแล้วแล้วก็เปิดเผยด้วย
โรงเรียนบอกนะคะบอกว่าเดี๋ยวโรงเรียนจะพาผู้ปกครองคู่กรณี
มาขอโทษมาไกล่เกลี่ย
ส่วนทางโรงเรียนเองก็จะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
ผู้หญิงที่มีแมสสีดำคุยโทรศัพท์อยู่
คือคุณแม่ของน้องคนเจ็บนะคะคุณผู้ชม ครับ
เดี๋ยวต้องให้โรงเรียนออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ